ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
คือมีคนไปพบศพของหญิงคนนึง
ลอยอยู่ในลำห้วยตลาด
แล้วจังหวะนั้นคือพอพี่สาวทราบ
รีบมาดูค่ะว่าใช่ศพน้องสาวตัวเองหรือเปล่า
แล้วเธอร้องห่มร้องไห้แทบเป็นแทบตายเลยลองไปดูค่ะ
น้องกูลำบากนะกูตายคนนะ

ลำบากได้ลำบากเกิน
กินอะไรกันก็หาไม่หากันก็ไม่มีกิน
ชาวบ้านไหนจะให้กินพี่น้องหายนานๆให้ที่
ก็จะได้เลี้ยงตลอดนี่
นี่แหละค่ะร้องไห้เข่าสุดเลยนะคะ
นางสวัยสุทธิอายุห้าสิบเก้าปี

คือนางสมบัติการเพียรอายุห้าสิบเจ็ดค่ะ
คือพอเธอทราบข่าวว่ามีคนพบศพแล้วดูเหมือนว่าลักษณะคล้ายกับน้องสาว
เลยเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุที่ลำห้วยตลาดแห่งนี้ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
นี่แหละค่ะศพที่ลอยมาแบบนี้
โอ้ยร้องไห้อยู่แบบนั้นแล้วก็บอกว่าน้องเนี่ยลำบากเหลือเกิน
ส่วนทางด้านของสามีของน้องสาวค่ะก็คือนายบุญยืนกราวรำอายุหกสิบสี่ปี
เธอก็พยายามพูดนะร้องไห้ไปแล้วก็เหมือนกับพร่ำบ่น
ต่อว่าสามีของน้องสาวว่าไม่เคยช่วยอะไรเลย
ไม่สนใจจะไปตามหาภรรยาซะ
นาทีที่ต่อว่ากันอยู่แบบนี้ค่ะ เมียก็ลงน้ำบอกพี่บอกน้องเบิ้งมันไปไหน ไม่ให้ลงทำไมไม่ให้น้องพี่น้องห้ามเบิ้งเมียให้เมียลงน้ำเมียก็ลงน้ำเมียก็ลงน้ำจะตีไปเลยนะ หยุด เมียก็ลงหยุด ไม่ต้องพูด ลงไปลง บอกไปลงไปลง ตั้งที่ ไม่ตั้งคุยด้วยหรอก

เดินมาต่อว่าสามีของน้องสาว
เนี่ยเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมนะคะถึงไปพบศพของนางสมบัติได้
ตำรวจสพเมืองบุรีรำเขาก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
อย่างที่บอกว่าไปเจอร่างนางสมบัติลอยอยู่ในลำห้วยตลาด

ชาวบ้านที่พบศพเนี่ยคือนางเต็มกระแชรำอายุหกสิบสี่ปี

คือไปเห็นแล้วแหละว่ามีอะไรลอยอยู่

แต่ว่าเห็นว่ามันมีเส้นผม
ตอนแรกก็กะจะเอาไม้ไปเขียดู

รีบขี่รถค่ะไปบอกผู้นำหมู่บ้านให้มาตรวจสอบ
จนสุดท้ายมารู้ว่าเป็นศพของนางสมบัติค่ะ
ส่วนนายบุญยืนกราวรามอายุหกสิบสี่ปีสามีผู้เสียชีวิต
เขาบอกแบบนี้คือยอมรับนะ

แล้วภรรยาเขาไปงมหาหอยอยู่ที่ลำห้วยตลาดนี่แหละค่ะ

บอกไม่ให้ภรรยาไปแถวนี้เพราะว่าน้ำมันลึกมาก
แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมาจมน้ำแบบนี้

ลงพื้นที่นะคะไปที่งานศพของผู้เสียชีวิตนะคะ

แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะ

ซึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของนางสมบัติเนี่ยก็บอกนะว่าเนี่ย
ก่อนหน้านี้น้องสาวแล้วก็สามีของน้อง
เขาทำงานเป็นอาชีพก่อสร้าง

พอแก่ตัวเหมือนกับว่าทำไม่ไหว
ตัวสามีของน้องสาวเองก็หูหนวกด้วยไม่ค่อยมีแรง
ที่สำคัญทั้งคู่อะจริงก่อนหน้านี้มีลูกชายนะ
ลูกชายช่วยทำงานตลอดพอมีพอกิน
แต่ลูกชายไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ
ถูกเหล็กทับตอนไปทำงานที่จังหวัดชนบุรี

หลังจากนั้นมาเนี่ยหลังจากลูกของน้องสาวเสียชีวิต
ตัวนางสมบัติเองตัวสามีตรอมใจ
โอ้โหไม่เป็นอันทำอะไรเลยเอาแต่กินเหล้า

แล้วตัวนางสมบัติเองก็ต้องหาเลี้ยงสามีค่ะ

แล้วก็ไปหาหอยมาขายแบบนี้
จนกระทั่งน้องมาเสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะ
ทางด้านของนายประพันธ์ชันรำอายุสี่สิบเจ็ดปี
เขาเป็นหลานเขยของผู้เสียชีวิตนะเนี่ยพาผู้สื่อข่าว
ลงพื้นที่ไปดูคลองหน่อยที่บอกว่าน้ำมันลึกตั้งห้าเมตรนะคะ
ก็พบว่าอยู่ไม่ห่างจากบ้านหลังที่นางสมบัติและสามีเนี่ย
เขาอยู่กันตรงแถวแถวทุ่งนาตรงนั้นนายประพันธ์บอกว่าคลองน้ำเนี่ย
เอาจริงมันลึกมากไม่ค่อยมีใครจะมาหรอก
แล้วเขาบอกว่าเป็นไปได้เลยคาดเดาว่าตัวนางสมบัติอะ
อาจจะดื่มเหล้าไหมแล้วอากาศมันร้อน
นางสมบัติอาจจะเป็นตะคิวหรือว่าช็อกแล้วก็จมน้ำไปได้ตอนที่มาหาหอย
ลองฟังเสียงเขาดูค่ะ คิดว่าน่าจะ ไม่ไม่ค่อยมีแรงน่า
ไม่ตะคิวก็น่าจะวูบเป็นลม สองอย่างคิดว่านะประมาณนั้น
เพราะว่าตอนผมมาตอนตรุษจีนนั้น ก็ก็เคยเตือนแกแหละ
เรื่องกินเหล้านี่แหละแกกินแล้วแกก็จบ ยังไงอะ
กินแล้วกูก็จะลงหาเงินหาอะไร อืมเนี่ยแหละค่ะ ครับ
ทางด้านของสามีนะนายบุญยืนที่บอกว่าไม่ได้ออกไปช่วยตามหาภรรยา
ตอนที่ภรรยาหายตัวไปแล้วโดนพี่สาวมาตามต่อว่านะคะ
ล้มป่วยเลยนะผู้สื่อข่าวเราไปเห็นแบบนี้แหละ
ก็ภรรยาตัวเองมาจากไปแล้วเหลือตัวคนเดียวนะคะ
เขาบอกว่าญาติญาติบอกว่ายังไงก็ต้องดูแลกันต่อไปแบบนี้